ถึงแม้ที่ผ่านมามีรายงานพบชิ้นส่วน
ได้รับการยืนยันว่าเป็นของเครื่องบินที่เกิดเหตุ

มีความเห็นร่วมกันที่จะยุติการค้นหาแล้ว
หลังจากค้นหาจนเพื่อทั่วพื้นที่ที่ได้กำหนดเอาไว้แล้วครับ

โดยทั้งสามเห็น ต รงกันที่จะยุติ การค้นหาเครื่องบินจาก พื้ นที่ Upon the completion of the
ที่กำหนดราว หนึ่งแสนสองหมื่น ตารางกิโลเมตร
โดยทีมค้นหายังคงใช้ระบบโซน่าที่ติดกับเรือ
แกนตรวจสอบในพื้นที่ที่เหลือใต้พื้นทะเลราว หมื่น ตารางกิโลเมตรอยู่ในเวลานี้
ทั้งนี้รัฐบาลของทั้งสามประเทศต้องร่วมมือกันในปฏิบัติการค้นหา

เนื่องจากผู้โดยสารบนเครื่องส่วนใหญ่เป็นชาวจีนมาเลเซีย
ขณะที่พื้นที่ที่คาดว่าเครื่องน่าจะตก
ก็อยู่ในบริเวณนอกชายฝั่งทางตะวันตกเฉียงใต้ของออสเตรเลีย
ศูนย์หายไปอย่างไร้ร่องรอยตั้งแต่วันที่ แปด มีนาคม
แม้จะมีรายงานพบซากชิ้นส่วนที่คาดว่า
น่าจะเป็นของเครื่องบินลำดังกล่าวมาแล้วหลายชิ้น
แต่ก็ยังไม่พบส่วนลำตัวของเครื่อง
และกล่องดำที่จะไขปริศนาสาเหตุการตกแต่อย่างใดครับ